บอกว่าตอนนี้ถนนทุกสายมุ่งกลับสู่กรุงเทพ อ่า

เพราะว่ายังสนุกไม่เต็มที่อยากไปวันไหล

คิวยาวแถวยาวมาเลยแบบนี้ครับ

คนก็ไปวันไหลกันเยอะเลยครับเพราะเขารู้กันว่า
ในกรุงเทพน่าจะเริ่มซาซาเงียบๆกันแล้ว

ก็มีเจ้าหน้าที่จากเทศบาลเมืองแสนศุกร์แล้วก็ตำรวจสภแสนสุขครับ
มาคอยอำนวยความสะดวกด้านความปลอดภัย

ติดสองฝั่งไม่รู้จะไปไหนเลย ครับ
ติดหนักแบบนี้ครับโอ้โหก่อนถึงทางเข้าชายหาดบางแสนครับ
ก็อั้นกันมานาน๒๓ปีไม่ได้เล่นน้ำกันแบบนี้ครับ

หน่วยงานต่างทั้งราชการเอกชนโรงเรียนพ่อค้าก็มานะ
คนทั่วไปบุคคลทั่วไปก็มาเข้าร่วมด้วย
บางคนอาจจะลืมก่อยังไงวะไม่ได้ก่อนาน
แต่บางคนยังก่อได้อยู่โอ้สวยเชียว

คือที่บางแสนนะคุณผู้ชมมีวันนี้อีกหนึ่งวัน
ก็น่าจะมีคนเข้าร่วมไม่ต่างจากเมื่อวานเลยแต่ว่า
ถ้าไปดูที่อื่นเนี่ยคุณผู้ชมเขาจัดยาวไปถึง ยี่สิบสาม เมษายนยังมีอยู่เลยนะ

บริเวณถนนราชดำเนินหรือว่าถนนต้นสนตำบลพระปฐมเจดีย์ครับ
นี่ฮะเป็นประเพณีสงกรานวิถีไทย
ร่วมสารใจสู่สากลเขาก็เล่นกันสนุกสนาน
แน่นแทบไม่ต่างกับข้าวสารในกรุงเทพเลย

เขาปิดถนนต้นสนตลอดสายตั้งแต่หน้าประตูทางเข้าวัดพระปฐมเจดี
ไปจนถึงประตูทางเข้าพระราชวังสนามจันทร์
เป็นระยะทางแบบนี้คุณผู้ชมฮะสองกิโลเมตร
ใครรีบนะใครรีบก็มาเล่นตั้งแต่สิบโมงเช้าเลย

ไม่มีรถเข้าได้ครับเขาให้เดินเท้าเล่นกัน
ก็มีตำรวจมาดูแลกว่าห้าสิบนายครับ
ป้องกันว่าเดี๋ยวมันจะมีทะเลาะวิวาสหรือเปล่า
นี่พี่คนนี้เต้นสนุกสนานเชียว
นอกจากนี้ยังมีการแสดงดนตรีจากมหาวิทยาลัยด้วยนะครับ

โอ้ป้ามากนะ นั่นน่ะสิ เออคนเกาหลีหรือเปล่า เออ
แล้วก็มีโรงเรียนในจังหวัดมาเล่นดนตรีกัน

นี่ตำรวจนะน่ะ โอ้โห ครับผม พี่ตำรวจนะ นี่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะ

โอ้โห พี่ พี่มาอำนวยความปลอดภัยใช่ไหม
ไม่ได้อำนวยความสนุกใช่ไหมแบบนี้
นี่ได้เห็นบรรยากาศวันไหลบอกนิดนึงละกันค่ะ

เมื่อกี้ที่ดอมบอก สิบหก สิบเจ็ด วันไหลบางแสนใช่ไหม
ต่อเนื่องเลยค่ะสิบแปดเนี่ยวันไหลนาเกลือ
วันไหลบางพระวันไหลเกาะศรีชัง

ยี่สิบวันไหลบางเสร่
วันไหลบ้านบึงส่วนชาวพระประแดง
ดีจะไหลมาถึงสมุทรประการเมื่อไหร่
เอ็ดถึงยี่สิบสาม อืม โอ้โหนี่จะสิ้นเดือนแล้วนะ
ใช่ค่ะก็ได้ฉลองกันแบบยาว
นี่เคยหลงไปครั้งหนึ่งไปที่บางแสน
วันไหลโอ้โหติดหนึบแน่นมากแล้วเข็ดเลยอะครั้งเดียว
วันไหลของจริงค่ะไหลราดเลย

อันนี้แหละครับคุณผู้ชมยังไงก็ระวังเรื่องโควิดหน่อยแล้วกันนะ
โควิดมันกลับมาอีกแล้วนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานนี้